ยังตกใจเลยคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเห็นนะคะ
เราก็เลยส่งทีมข่าวไปคุยกับพี่เปิ้ล

อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ
บุกเข้าไปในออฟฟิศของพี่เปิ้ล

ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกิน

ไปไล่ก็ไม่ไปนะคะจนต้องประกาศตามหาญาติ
ให้มาเจรจาแล้วก็พาตัวไปค่ะ

หรือเป็นคนในบ้านหรือเป็นญาติพี่น้อง
เพราะเข้าไปเหมือนเป็นบ้านของตัวเองเลยนะคะ

ตั้งแต่หกโมงเย็นยี่สิบห้ามีนาคม
ไปจนถึงช่วงเย็นของอีกวัน
ก็คือยี่สิบหกมีนาคม

ตำรวจเชิญตัวไปโรงพักถึงจะไป

สงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะคะ

รักษาตัวต่อเพราะเขาป่วยจิตเวท
วันนี้เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเรา

มาดามกัสก้านะคะในซอยสุขาพิบาล ยี่สิบห้า กรุงเทพ
เปิ้ลพาไปดูเลยค่ะจุดต่างที่ผู้ชายคนนี้เข้าไปในบริษัท
แล้วก็เอากล้องวงจรปิดมาให้ทีมข่าวของเราได้ดูด้วย
ชายปริศนาคนนี้เนี่ยนะคะเขามาที่หน้าบริษัทของพี่เปิ้ล
ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ยี่สิบห้า มีนาคม
เขานั่งอยู่ที่ประตูทางเข้าของบริษัทก่อนนะคะ
จนสามทุ่มห้าสิบเก้า เขาเริ่มถอดเสื้อผ้าเหลือกางเกงในตัวเดียว
รื้อข้าวของในกระเป๋ามาวางกองเอาไว้หน้าบริษัท
หรือสิ่งของรังโฟมข้างบริษัทเหมือนกับเจออะไรบางอย่าง
คงจะเป็นกุญแจ พอได้กุญแจซึ่งเป็นกุญแจแบบเซ็นเซอร์นะคะ
เขาถือกุญแจเล็งไปที่ประตูแล้วก็เข้าไปได้เลย
ดูสิยังอุตส่าห์เจอกุญแจ แล้วแบบเข้ามาได้ด้วยอะ
พอเข้าบริษัทได้นะคะผู้ชายคนนี้เอาเสื้อผ้าที่เตรียมมาไปซักช่วงตีสอง
เอาเสื้อผ้าไปซักเนี่ยภาพ นี้ค่ะ กำลังแช่ผ้าเขาก็หันหน้าเข้าหากำแพงแล้วพูดคุยนี่นะ
คุยกับกำแพง แต่คุยแบบออกรถออกชาติเลยอะค่ะ อืม
นี่ แค่นี้ไม่พอนะคะ ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วไปนั่งกินอยู่บนโซฟา
นอนหลับยาวอยู่บนโซฟาจนถึงเช้า ใช่ค่ะก็เนี่ยต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอ่ยอะไร นี่อันนี้ตอนที่เข้ามาได้แล้ว
คือตอนเย็นพนักงานมาเจอนะคะผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้มีท่าทีตกใจสะทกสะท้านอะไรเลยนะคะ
ก็เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมานั่งกินต่อค่ะไหลให้ออกไปเชิญออกไปก็ไม่ไปนะคะ
เปิ้ลก็เลยบอกว่าคือก็พยายามจะถามผู้ชาย คนนี้ว่าเป็น อะไรใส่ถ้วยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ พนักงานมา เห็น ใช่ ตอนเย็นค่ะ นี่อันนี้เมื่อกี้เห็นมีพนักงานใช่ไหมตอนเช้าๆ อ๋อเย็นๆมา เจอ แต่เขาก็นั่งอยู่นี่แหละ
เขาไม่สนเลยพี่อุ๋ย ไม่สนเลยพนักงานมาเห็นก็ไม่สนเชิญให้ออกก็ไม่ไปก็นั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เออ
เปิ้ลถึงขั้นบอกว่าก็พยายามจะถามว่าเป็นอะไร เขาก็ไม่ตอบ
ตำรวจถามว่าจะแจ้งความจับไหมนะคะผู้ชายคนนี้ก็พูดขึ้นมาว่าพี่แจ้งความจับผมได้เลยนะ
แต่พี่เปิ้ลบอกว่าคือเอาจริงไม่ได้ต้องการจะแจ้งความอะไรหรอก ก็อยากจะรู้ว่าเขาเป็นอะไรก็พยายามจะพูดปลอบใจถามว่าเขามีปัญหาอะไรในชีวิตไหม
ส่วนกุญแจที่ผู้ชายปริศนาคนนี้เจอแล้วเปิดเข้าไปในบริษัทได้ สงสัยว่าแม่บ้านทำตกเอาไว้ดูสิ เออ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ดันเจอกุญแจจนเข้าไปในบริษัทของพี่เปิ้ลได้อะค่ะ
มาถึงปุ๊บลงรถมา เขาหันมาเห็นหน้าพี่เปิ้ลเขาร้องอุ้ย
แล้วเขาก็ยกมือไหว้พี่เปิ้ล แล้วเขาก็เก็บกระเป๋าเก็บของเก็บทุกอย่าง เดินขึ้นไปนั่งบนหลังรถตำรวจแล้วก็น้ำตาเขาก็ไหลเขาก็ร้องไห้ตลอด ครับ
เราก็รู้สึก โหแสดงว่าเขาต้องมี มีปัญหาหรือเครียดหรืออะไรอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ญาติก็ติดต่อกลับมานะฮะบอกว่า ตอนนี้กำลังตีรถมาจากต่างจังหวัดแล้วก็กลับมารับเขาแล้วเขาป่วย
เขาป่วยแล้วก็เขาไม่ได้ทานยาแล้วก็ หายจากบ้านไปประมาณ สองสาม เดือน
อย่างที่พี่เปิ้ลบอกก็ คือ ญาติก็มาประสานมา รับตัว ไปเ ขา ป่วยค่ะลง รถมา เขาหันมาเห็นหน้าพี่เปิ้ลเขาร้องว่า อุ้ย
เขาเห็นโพสต์ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้บวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพบวชได้แปดปี สึกออกมาได้ประมาณสองปีแล้วก็กลับไปอยู่กับแม่ที่ขอนแก่นสา
เดือนก่อนน้องชายขอมาอยู่กรุงเทพไปเป็นลูกศิษย์วัด
ช่วงแรกแรกครอบครัวก็ยังติดต่อได้นะหลังขาดการติดต่อไปเลย
แล้วเนี่ยสุดท้ายมาเห็นโพสต์ของพี่เปิ้ลนาคอน
ก็เลยรีบมาติดต่อขอรับตัวและขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ไม่รู้จริงๆว่าเขาจะไปโผล่ที่นั่นได้อึกก็อึ้งเหมือนกันที่มัน
ได้แค่เป็นเหมือนคนมีอาการทางจิตอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยแบบทำลายข้าวของหรือมีประวัติทำร้ายร่างกาย
ไม่อะไรอย่างนี้แต่จะเป็นแบบพูดไม่รู้เรื่อง
จะลองพาเขาไปโรงพยาบาลจิตเวชไปลองรักษาจริงจังดู
ซึ่งพี่เปิ้ลเองอย่างที่บอกก็ไม่ได้จะโอ้โหไปแจ้งความเอาผิด
เขาเข้าคุกอะไรก็ให้ญาติรับตัวไปรักษา ไปบำบัดนะคะ ครับ
แต่คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เคยมีข่าวคนสติไม่ดีบุกเข้าไปที่บ้านของพี่เปิ้ลนาคอนแล้วครั้งนึง

หกปีก่อนหกปีก่อนใช่ไหม พี่เปิ้ลถึงขั้นพูดว่า
สงสัยตัวเองดวงถูกชะตากับเหตุการณ์แบบนี้ละมั้งใช้คำว่าถูกชะตา
ถูกชะตากับเหตุการณ์แบบนี้ละมั้ง
เปิ้ลเขามองในแง่ดีคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะเอาโชคเอาลาบอะไรมาให้เรา
เพราะอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ขโมยของอะไรใช่ไหม
แล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บหรืออะไรไม่ได้สร้างปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหาหนักอะค่ะ
ก็ญาติเขาก็มารับตัวไปดูแลต่อสำหรับเคสล่าสุดเนี่ยนะคะ